คุณผู้ชมมาดูกันที่ข่าวนี้กันหน่อยนะคะ
เป็นคืนที่สองแล้วสำหรับการสวดอภิษฐรรมศพนั่นเองของคุณโน๊ต
ลูกชายของคุณระยะนั่นเองค่ะ
ก็เป็นคืนที่สองในความโศกเศร้าของครอบครัวนะคะ
ก็คุณโน้ตพัฒนรินนะคะลูกชายคนเล็กแห่งค่ายรถไฟดนตรีค่ะ
งานก็อยู่ที่วัดธาตุทองเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ยังคงมีคนจากหลากหลายแวดวงนะคะ
เดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันเนืองแน่นวัดเลยทีเดียวค่ะ
โดยเฉพาะคนบันเทิงในสายงานเพลงยุค แปดสิบ แล้วก็ เก้าสิบ นะคะ
ที่มีความผูกพันกับคุณพ่อของคุณโน๊ต
หรือว่าคุณระยะเจ้าของค่ายเพลงรถไฟดนตรีค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปาเต็ดยุทธนาพี่ชมพูฟุตตี้ฟุตตี้นะคะ
นางหงาคารวานค่ะพี่เท่อุเทนนุกสุธิดาโก้ธีรศักดิ์เป๊กสัญชัย

เมื่อคืนนี้ค่ะนอกจากทุกคนจะมาร่วมไว้อาลัยให้กับคุณโน๊ตแล้ว
ยังมาร่วมส่งกำลังใจกับครอบครัวพงธนานิกรนั่นเองค่ะ
ค่ะก็จะสวดไปจนถึงวันที่สี่สิงหาคมนะคะ
แล้วก็วันที่ห้าก็จะชาปนกิจศพค่ะ
ก็ติดกับบันเทิงไทยรัฐได้นะคะ
เดี๋ยวจะนำภาพมาให้ได้ดูกันตลอดนะคะ